ทำกันยังไงเอาก็รีบไปที่พะเยากันเลย โอ้นี่ไงใส่หมวกกันน็อกมาใช่ไหม วิธีอะไม่ใช่ โอ้ยไม่ต้องอันนี้พี่เขารีบ เขากลัวไม่ทันก็เลยลงมอเตอร์ไซค์ ปุ๊บมาเลย ใช่ รีบมาก่อนเดี๋ยวไม่ทัน มาที่บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดหมู่สิบสองตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะงานนี้คู่ซีเมืองพะเยาไม่ได้ว่างเว้นเลย เพราะชาวบ้านเขาบอกว่ามาให้รีบมามีต้นกล้วยอ๋อเหรอลงจากรถแล้ววิ่งเลยไง เออ ครับ เออ

ถูไปทาไปทามาคุณค่ะ

เจออะไรที่มันปรากฏมาอย่างเด่นชัด
บริเวณปลีและลำต้น

ใครถนัดของสูงก็ปีนขึ้นไป
ใครถนัดแบบติดดินเป็นคนพื้นง่ายก็แล้วแต่

สุดท้ายถ่ายรูปมาฝากกันเผื่อบางคนไม่ถนัดจะไปทำเอาเอง
แต่คุณผู้ชมค่ะพอถ่ายรูปออกมาแล้ว
อันนี้ให้แล้วแต่แต่ละคน วิเคราะห์เอาเองค่ะเฮ้ย

อันนี้ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกัน

มันไม่มีอะไรแน่นอนจริง